มีเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งพร้อมญาติเขามีการจัดงานศพ
ผู้หญิงคนนี้คือจัดงานศพให้ผู้เป็นพ่อ
แต่ปรากฏว่าภายในงาน
มีอดีตสามีมาที่งาน

รวมถึงจะไล่ยิงเธอด้วยนะครับ
เหตุจากการที่มาตามง้อขอคืนดีแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในงานศพที่ตำบลกระสังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
เมื่อวานนี้ตำรวจสภ.สตึกเข้าควบคุมตัวผู้ก่อเหตุก็คือนายทิพงศ์วิเศษอายุ ยี่สิบเก้า ปีเขาอยู่ในสภาพสะบักสะบอมเลยเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
หลังก่อเหตุถูกชาวบ้านช่วยกันล้อมจับไว้เอาเชือกผูกติดไว้กับต้นไม้ข้างงานศพนี่แหละครับ
แล้วก็โอ้โหประชาธรรมนะคุณ

แล้วก็ตำรวจยึดของกลางเป็นอาวุธปืนลูกซองไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
โดยนายทิพงศ์ผู้ต้องหาซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุยิงนายทองแดงอ่อนทาอายุ หกสิบห้า ปี
นายทองแดงเป็นตำรวจบ้านจนเขาเสียชีวิต
แล้วก็นายทิพงศ์ผู้ต้องหาไล่ยิงนางจันบัวชื่นรำอายุสามสิบสี่ปี
ซึ่งนางจันบัวเป็นอดีตภรรยาของผู้ต้องหา
แล้วก็เป็นลูกสาวของนายแสนนายแสนคือใครนายแสนคือศพผู้ตายนั่นแหละครับ
เพราะว่าตัวผู้หญิงเองนางจันบัวเองเขาจัดงานศพให้พ่อคือนายแสน
และตัวนายแสนที่เป็นศพอยู่นะครับก็เป็นอดีตพ่อตานายทิพงศ์ด้วย
นายทิพงศ์สารภาพนะครับว่าได้มาตามง้อขอคืนดีกับนางจันบัว
หลังจากเลิกรากันไปสองปี
คอยตามง้อขอคืนดีคอยเจรจาแต่ไม่สำเร็จ
จนกระทั่งมาตามง้อขอคืนดีในงานศพของพ่อตานี่แหละครับ
แล้วก็เกิดมีปากเสียงทะเลาะกันในงาน
อีกทั้งโมโหที่รู้ว่านางจันบัวมีผู้ชายคนใหม่ซะแล้ว
เขาเลยตัดสินใจครับวิ่งไปหยิบปืนที่เก็บไว้ที่รถจักรยานยนต์
มาไล่ยิงอดีตภรรยาจนอดีตภรรยาได้รับบาดเจ็บ
กระทั่งนายทองแดงซึ่งเป็นตำรวจบ้านเข้ามาห้ามปรามไว้
แต่ตอนนั้นตัวเขาก็กำลังโมโหใช่ไหม
แถมได้ข่าวมาอีกอย่างหนึ่งก็คือหลานของนายทองแดง ผู้ตายเนี่ยนะครับ
เป็นคนที่มาติดพันกับอดีตภรรยาของเขา
เขาเลยยิ่งโมโหเข้าไปใหญ่เลยคุณ
พานจากหลานมายิงลุงก็คือมายิงนายทองแดงด้วยนะครับ
ตัดสินใจยิงใส่นายทองแดงจนนายทองแดงเสียชีวิต
หลังจากนั้นถูกชาวบ้านไล่จับตัวแล้วก็มัดไว้รอตำรวจมาจับ
โดยนายทิพงศ์รับสาภาพด้วยนะครับว่าก่อนก่อเหตุได้เสพยาบ้ามาสองเม็ด
จึงเกิดอาการคลุ้มคลั่งตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาแหละครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและเสพยาเสพติดให้โทษ
ก่อนจะควบคุมตัวไปโรงพักเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะครับ